ดูเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนที่นางรองบุรีรำนะครับทุกผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีงานกาชาติคืนสุดท้าย
ตามสูตรฮะหลังจบงานเนี่ยโอ้โหแต่ละกลุ่มเนี่ยไล่ตีกันกระเจิงเลยครับคุณผู้ชม

นี่ฮะมีเสียงดังคล้ายระเบิดบึ้มมาด้วย ค่ะมีคล้ายเสียงปืนด้วย
ไล่ตีกันจักรยานยงจักรยานยนต์นะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าที่นี่นางรองเรื่องวุ่นของวัยรุ่นบางคน
นี่นะฮะนี่คือถนนเส้นโชคชัยเดชอุดมนะครับ
ที่นางรองบุรีรำนะครับตามภาพที่เห็นเลยชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้วก็เอามาโพสต์ในสังคมออนไลน์
คือเมื่อคืนเนี่ยคืนวันสุดท้ายของการจัดงาน
ที่สำคัญเนี่ย พอไล่ตีกันเสร็จแยกย้ายกันไปในนี้ยังจับไม่ได้เลยนะ
มีบางกลุ่มเนี่ยไปโพสต์ภาพในเฟซบุ๊ก ประกาศศักดาท้าทาย
บอกงานหน้าเจอกันใหม่ก็มี
โอ้โหแบบนี้ใครจะไปกล้าจัดงานล่ะคะ ท้าทายขนาดเนี้ย นี่ฮะ
บอกงานหน้าเจอกันใหม่ มีหลายมุมนะครับคลิปเนี่ย
บางมุมเนี่ยจะเจอเปลวไฟลุกอยู่ที่ริมถนนเส้นที่ก่อเหตุกันด้วย
นี่ฮะเป็นกลุ่มเปลวไฟนะครับคาดว่าจากการปลาระเบิดอะไรกันนั่นแหละ
หน่วยกู้ภัยสยามร่วมใจปู่อินเนี่ยต้องมาช่วยเหลือคนเจ็บมาระงับเหตุนะครับ
เพราะว่ามีคนถูกฟันถูกตีด้วยของแข็งหลายคน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนางรองค่ะ
คือเมื่อคืนนี้เนี่ยถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ถามเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าหลังเที่ยงคืนพองานกาชาติคืนวันสุดท้ายเสร็จเนี่ยที่นางรองเนี่ย ไล่ตีกันเลยเพราะว่าในงานเนี่ยมีดนตรงดนตรีอะไรด้วย วัยรุ่นก็มากันจากแบบโอ้โหหลายอำเภอหลายกลุ่มเหลือเกินนี่นะฮะ อย่างกำนันตำบลบ้านสิงห์ที่อำเภอนางรองกำนันสุภกิจเนี่ยบอกว่าแต่ละปีเนี่ย วัยรุ่นก็จะมาเที่ยวงานกันเยอะ
เวลาเลิกงานก็ดักทำร้ายกันเป็นประจำ
อายุสิบห้าไปถึงสิบแปดปีขี่จักรยานยนต์เสียงดังเบิ้ลเครื่องใส่กันตีกัน
ล่าสุดเนี่ยกำนันสุภกิจบอกมีวัยรุ่นบ้านคอกควาย
ค่ะนะอยู่ที่ตำบลนางรองโพสต์ภาพถ่ายรวมกลุ่มกัน
อ่ามีภาพนั้นไหม นี่ฮะ อืม
หลังจากที่ตีกันเสร็จแล้วคุณเขียนมาสอน ค่ะ
บอกซีซั่นหน้าเจอกันข้อควายโอ้โหโอ้โห
คือยังไงคะคือภูมิใจกับสิ่งที่ทำลงไป

หน่อยนะฮะ หมดคืนทั้งคืนอะ
ก็คือมันมันจับกลุ่มแล้วมันยังไง
มันก็ไม่ยอมกันครับถามว่าเส้นนี้เนี่ย
คือหลายปีหลายครั้ง
ก็ไม่ออกมาตีกัน ใช่ถ้าไม่มีงานก็ไม่ตีกัน
ได้ยินแค่เสียงระเบิดแล้วก็มีคนกรี๊ดเท่านั้นนะครับ
มันเหมือนตอนแรกที่คิดมันไม่ได้คิดว่าเป็นพวกระบงระเบิดอะไรนะ
คิดว่ามันปลาประทัดเล่นกันอะไรอย่างนี้มากกว่า
เป็นพวกกลุ่มวัยรุ่นปลาประทัดเล่นกันนะครับเพื่อแบบก่อความวุ่นวายมากกว่าครับ
แบบเนี่ยสนุกสนานก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะมามีเรื่องมีราวอะไรกันเนี่ย
ว่าเนอะ นักร้องเราเนี่ย ประจำทุกปีเลยอย่างนี้เลย

คือมีทุกปีเลยเหรอครับพี่ ทุกครั้งที่จัดงาน ต่อทุกปีนะ ครับ
ผู้สื่อข่าวของเราถามไปยังสพนางรองนะฮะเจ้าของพื้นที่นะครับ
ตำรวจบอกว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่มีใครมาแจ้งเหตุมาแจ้งความนะฮะ
เขาบอกยังไม่มีคนมาแจ้งเรื่องการบาดเจ็บ

ใช่ก็เห็นมีคนเจ็บในภาพจริงแล้วถึงแม้ว่าไม่มีใครไปแจ้งความ

ถ้าเห็นภาพเห็นเนี่ยคนเจ็บเนี่ย
หรือไล่ตีกันแล้วแบบภาพมันไกลไม่รู้ใครเป็นใครก็เนี่ยสืบจากคนจงคนเจ็บ
หรือว่าภาพหมู่เมื่อสักครู่ใช่ไหม
ใช่เห็นหน้าหมดแล้วค่ะถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้ถามที่โรงพยาบาลก็ได้
หรือที่สำคัญทางอำเภอเนี่ยผมว่าต้องไปแจ้งความ
ใช่ คนจัดงานไปแจ้งความเลย
คืออาจจะมองว่างานเลิกแล้วมันไปตีกันที่ถนนนอกงานไม่เกี่ยวอะไรอย่างนี้
แต่ว่าแหม่มันเสียบรรยากาศงานหมดเนี่ยเอาวงอาวุธไป
อาวุธสิโอ้โหแล้วชาวบ้านบอกตีกันเป็นประจำทุกปี
บางปีมีตายอะ มีเจ็บมีตาย ไม่แจ้งไม่จับเนี่ยมันก็ได้ใจ
อ่าเลยนัดกันซีซั่นหน้าไง งานหน้ามาเจอกัน อ่าถูกต้อง
คือซีซั่นหน้าไม่ต้องรอเป็นปีหรอกฮะผมว่าพรุ่งนี้มันก็ตีกันแล้ว